นี่อะไร ไว้ทำอะไร อันนี้เป็นชาร์จใบเสร็จ ชาร์จใบเสร็จลายเซ็นคนที่เกี่ยวข้อง ครับผม ไว้ไว้รู้พร้อมกัน ไว้รู้พร้อมกันเพราะว่าเปิดเผยตรงนี้เดี๋ยวโดนฟ้อง ยังไม่เปิดเผยใช่ไหมคะว่า ได้ได้ได้
มีชื่ออะไรอยู่ ก็เดี๋ยวไปไหว้

ที่ เอาเขาเรียกว่าก็คิดว่าคงไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังนะครับ